มะพร้าวน้ำหอมที่ไหนที่ท่านว่าอร่อย สำหรับผมเนี่ยต้องแถวสมุทรสาครสมุทรสงคราม
บ้านแพ้วอะไรอย่างนี้ เป็นแหล่งเออเป็นแหล่งเลย
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรสงคราม คนมาลักมะพร้าวครับ
มาลักตัดมะพร้าวคุณผู้ชมโอ้โหเนี่ยเขาบอกว่าเห็นเป็นทลายทลายเลยนะ
ไม่ใช่เอาเป็นลูกนะเอาทั้งทลายเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสวนมะพร้าวครับหมู่สี่ตะบนนางตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านบอก ตำรวจมาดูหน่อย
ผมเจอกระบะอีซูซูต้องสงสัยน่าจะมาขโมยมะพร้าวน้ำหอมเขาเนี่ย
จอดอยู่ในสวนด้วยแล้วท้ายรถแล้วก็เจอมะพร้าวน้ำหอม
ถูกตัดใหม่นี่ฮะตัดใหม่เลย
ไปดูรอยตัดยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนี่ไม่ได้เอาเป็นลูกนะ
เอาเป็นทลาย โอ้โหเบื้องต้นครับตำรวจ อืม
มายังไงหนูมายังไงกันนะครับคือตำรวจบอกมีพฤติกรรมน่าสงสัยนะ
พยายามจะหนีแหละดูออกนั่นสี่คนนี้สี่คนนี้นะครับ
ผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะ นี่แหละครับด้านนายเศรษฐศิริลักษณาอุดมเลิศเจ้าของสวนเล่าบอกว่า
สวนมะพร้าวเนี่ยมีเนื้อที่ยี่สิบแปดไร่
คือมีคนเช่าหลายลายนะครับ
แจ้งมาว่ามะพร้าวหายบ่อยเหลือเกิน
เนี่ยรอยตัดใหม่ใหม่เลย
กระทั่งวันนี้จึงพบนางสาวแนวสิริเนี่ยนะครับ
แล้วก็เธอเป็นอดีตคนเช่าสวนนะนะครับ

เชื่อว่ามาลักลอบตัดมะพร้าวน้ำหอมในสวนครับ

ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธแต่เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อ

จึงแจ้งก็หาบุกลุกเคหสถานในเวลากลางคืน
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาท

หากมีหลักฐานเพิ่มเติมก็จะแจ้งเพิ่มนะ
ก็คือถ้ามีเขาเรียกอะไรอะ
พฤติการอันเชื่อได้ว่ารักทรัพย์นะ
ก็เดี๋ยวแจ้งรักทรัพย์ในเวลากลางคืนเข้าไปอีกนะครับ
โดยใช้ยานพานะเพื่อความสะดวกแก่การกระทำความผิดด้วยครับ